ตำรวจก็ได้เตรียมที่จะออกหมายจับผู้ที่กดไลค์แล้วก็แชร์แผนผังทุจริตอุทยานราชภัฏเพิ่มอีกหลายรายนะครับ
หลังจากพบว่าเข้าข่ายร่วมกระทำความผิดอย่างชัดเจน
ในขณะที่พนักงานสอบสวนกองปราบปรามพร้อมกับทหารนะครับ
ก็ได้ควบคุมตัวมือเผยแพร่แผนผังไปขออำนาจศาลทหารฝากขังแล้วครับ
พันเอกบุรินทองประภัยทหารพระธรรมนูลและพนักงานสอบสวนกองปราบนะครับ
กลุ่มตัวนายธนกรสิริภัยบุญ
ชาวจังหวัดสมุทรปราการมาขออำนาจสารทหารฝากขังเป็นครั้งแรก

หลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องหาเผยแพร่แผนผังทุจริต
โครงการก่อสร้างอุทยานราชพักษ์ในสังคมออนไลน์
และถูกจับตัวเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ร้อยสิบสอง
และความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
โดยสารก็ได้ใช้เวลาพิจารณาคำร้องประมาณ๑ชั่วโมง

และเจ้าหน้าที่ราชธรรมได้คุมตัวนายธนกร
ควบคุมตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ขณะเดียวกันมีรายงานนะครับว่านายธนกร
บันทึกคลิปวิดีโอความยาวกว่า หก นาที
เปิดใจยอมรับเป็นผู้บันทึกภาพอุทยานราชพักษ์
และนำมาเผยแพร่เพื่อยั่วยุโจมตีรัฐบาล

โดยพนักงานสอบสวนเตรียมเปิดเผยคลิปวิดีโอดังกล่าวในวันนี้
แต่ว่าอยู่ระหว่างรอคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง
พลตำรวจตรีทรงพลวัฒนาชัยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กล่าวนะครับว่าขณะที่ทางคณะทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่โพสต์
หรือว่าแชร์รวมไปถึงผู้ที่กดไลค์ข้อมูล
แผนผังทุจริตโครงการก่อสร้างอุทยานราชพักษ์
ที่ถูกนำออกมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์
เพราะถือว่าการกระทำในลักษณะนี้
มีความผิดตามกฎหมายด้วยเช่นกัน
ส่วนจะมีความเชื่อมโยงกับประเด็นทางการเมืองหรือไม่
ยังไม่สามารถยืนยันได้นะครับ
ขณะที่นายศิรวิทย์เสรีวิวัฒน์แก่นำกลุ่มประชาธิปไตยศึกษาก็ได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญา
ขอให้ปล่อยตัวนายธเนธอนันตวงศ์
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารทหารกรุงเทพมหานคร
ในกรณีร่วมโพสต์แผนผังการทุจริตโครงการอุทยานราชพักษ์
ซึ่งนายศิรวิทย์ระบุว่าขณะที่จับกลุ่มนายธเนศ
ไม่มีการแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐและไม่แสดงหมายจับ
เห็นว่าเป็นการควบคุมตัวโดยมิชอบตามมาตรา เก้าสิบ
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
พร้อมขอให้สารไต่สวนฉุกเฉินในประเด็นดังกล่าว
ซึ่งสารจะนัดฟังคำสั่งในช่วงบ่ายของวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้